คอนเทนต์พาปังกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
คือต้องบอกว่าดาราเดี๋ยวนี้นะเขาขยันหาคอนเทนต์ขยันสร้างกระแส
อย่างยายป๋อมแปมเองเนี่ยโอ้โหคอนเทนต์ไหนคอนเทนต์นั้น
ล่าสุดสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาอีกแล้วเป็นคอนเทนต์ที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น
เป็นคอนเทนต์อะไรติดตามชมกันค่ะกับช่วงเจาะแจ๊ริมจอ
คนมัน create อะเนาะคุณผู้ชม
เห็นสิ่งใดอยู่ข้างหน้าเป็นไม่ได้
ต้องจับมา mix and match สร้างคอนเทนต์เรียกรอยยิ้มเรียกกระแสไปสมด
อย่างยายป๋อมแปมเนี่ยโอ้โห
เป็นนักสร้างสรรค์คอนเทนต์สุดๆทำทุกสิ่งเป็นจริงทุกอย่างแม้แต่
โซ
ยาย ยายถึงขนาดกลายร่างเป็นป๊อกป๊อก ไปละจ้า
จากที่ลวกก๋วยเตี๋ยวสู่ตะกร่อครอบปาก
โหสุดจริงไม่ติ๊งนัง
เน็ตไอดอลใดก็ทำไม่ได้
ต้องยายป๋อมแปมเท่านั้น

เป็นไงเก็บทุกรายละเอียดมีโซ่ล่ามด้วยนะ

เออต้องเอาให้สุดนะ ยอมจริงๆ